มันเป็นสโลแกนผมใช้มานานหลายสิบปีแล้วนะครับ
ว่าเวลาใครถามความสูงผมก็จะบอกว่าความสูง หนึ่งร้อยแปด

ความชั่วพอประมาณแต่สันดานคบได้อะไรอย่างเงี้ย
ทุกคนมีสิทธิ์คิดได้คาดหวังได้
แต่คนที่ให้กำลังใจผมก็จำนวนมาก
ผมก็เพียงแต่ว่าคนที่ว่าผมว่าผมไม่ดี
ก็ต้องขอโทษด้วยถ้าวันข้างหน้าผมทำให้ผิดหวัง
แล้วก็คนที่เชียร์ผมนะครับที่สนับสนุนผม

นะครับ การปราบผู้มีอิทธิพลของ สไตล์ชาดาไทยเศรษฐ์เนี่ย
จะมีลักษณะอย่างไรครับ ในฐานะที่เป็นรัฐมนตรีช่วยมหาดไทย
ก็คือเรามีรูปคณะกรรมการขึ้นมาแล้วนะครับ
แล้วก็เป็นการทำงานร่วมกันกับกับหน่วยงานต่างๆ
แต่รูปแบบการทำงานก็จะ เรียกว่าชัดเจนมากขึ้น
แล้วเราเราต้องสร้างระบบที่ดี
ปราบผู้มีอิทธิพลมีมาหลายครั้งแล้วก็ยังไม่จบไม่สิ้นนะครับ
อันนี้เราจะทำไม่จะถอนรากถอนโคนแล้วครับผม
คือสร้างระบบที่ดีป้องกันของไม่ดี
ครับผม เอ่อแล้วเป้าหมายในช่วงสามเดือนแรกหรือถ้าได้อยู่ไปก็มีช่วงที่นานสักหนึ่งปีเนี้ย
คุณชาดามีเป้าหมายในการทำงานอย่างไรบ้าง
ในแต่ในแต่ละขั้นแต่ละตอนของแต่ละช่วงของ คือ
คือเป้าหมายเนี่ยจริงๆเราเราก็จะเก็บรวบรวม

ผมจะเก็บรวบรวมรายชื่อนะครับคัดกรองรายชื่อให้เรียบร้อย

ก็จะมีมาตรการในการดำเนินการนะครับ
เราก็จะแบ่งเป็นโซนว่าสีแดงสีเหลือง

หกเดือนไปก็เริ่มน่าจะเห็นแล้วครับผม
เรียนได้ว่าว่าน่าจะเริ่มขยับ
เราไม่ทำแบบไฟไหม้ฟางนะครับผม
คือต้องเสร็จในช่วงรัฐบาลนี้แน่นอนนะครับผม

ต้องให้จบโดยเร็วนะครับผม

บางเรื่องเนี่ยท่านสั่งสามสิบวันสิบห้าวันให้รายงาน

ท่านจะมารอระบบราชการยื้อไปอื้อไปอื้อมาคงไม่ได้แล้วครับ
เรื่องนี้มีมีระบุเวลาบอกไหมครับ ก็

แต่เราก็รู้กันอยู่แล้วว่าเราต้องรีบดำเนินการโดยเร็วนะครับผม
ครับก็ทุกคนมีสิทธิ์คิดได้คาดหวังได้
แต่คนที่ให้กำลังใจผมก็จำนวนมาก
ผมก็เพียงแต่ว่าคนที่ว่าผม ว่าผมไม่ดีก็ต้องขอโทษด้วย
ถ้าวันข้างหน้าผมทำให้ผิดหวังนะครับ
แล้วก็คนที่เชียร์ผมนะครับที่สนับสนุนผม
ผมไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนนะครับ
ผมเรียนด้วยความเคารพว่าผมไม่ทำให้วันนี้ผมต่อสู้ชีวิตมาด้วยตัวเอง
ต่อสู้เพื่อปกป้องตัวเองครอบครัวตัวเองมาตั้งแต่เด็ก
วันนี้ผมได้พระมหากรุณาธิคุณนะครับโปรดเกล้าแต่งตั้งเป็นรัฐมนตรี
ผมต้องตอบแทนคุณแผ่นดินแบบสุดหัวใจนะครับผม
ผมทำแบบสุดหัวใจแล้วก็ไม่ให้พี่น้องผิดหวังแน่นอนครับผม